เรื่องราวของศึกยอดมวยไทยรัฐในวันเสาร์นี้นะครับ

เจอกับมวยฝีมือติดตามความพร้อมได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
แต่ว่าไฟล์ล่าสุดนี่ฟอร์มไม่ดีนะครับ
สะดุดโดนเพชรสุพรรณเตะย้ำแค้น
เที่ยวนี้เจ้าตัวบอกขอกลับมาแจ้งเกิด
พูดถึงเกมการชกหน่อยว่าจะทำยังไง
เหมือนเดิมครับเดินเข้าหา

ก็สไตล์เดิมครับ
ตายไว้สักยกไหนดี ก็ ไม่เกินยกสี่ครับ น่าจะเก็บได้แน่นอนครับ ครับ
เคยต่อยชนะเขาแล้วเราก็ต้องพยายามจะเอาชนะให้ได้
วันนี้คือจะอ่อนไม่ได้เลยตอนนี้
ต้องเต็มเต็มเต็มเต็มไปใกล้ๆต่
ให้ให้ล่วงให้พยายามปล่อยให้หมด
เราก็เลยต้องการให้ไปไวนะครับ
เพราะว่าเราก็ เต็มเต็มไปนะครับ
เต็มไปก็มวยเขาก็มีอายุมวยเด็กกว่าเราอะ
แต่เรารู้สึกว่าเราเป็นมวยด้วยกระดูกเราดีกว่าเยอะครับ
แสนธนงเคยชนะคู่ชกรายนี้มาแล้วนะครับ
ไฟล์นี้จะสบายหรือเปล่าไม่รู้
ไปฟังจากปากเจ้าตัวครับ
แม่ได้ยินแบบนี้ฝั่งเชอรี่กลัวหรือเปล่า ไม่ได้เกี่ยวผมง่ายๆหรอกวันนี้เหมือนเมื่อวานเจอแข้งซ้ายผมแน่
เชอรี่ดวงใจพ่อซ้ายช้างถีบแม้เคยแพ้มาแต่ไฟล์นี้ร่างกายดีขึ้น
ได้น้ำหนักสองปอนด์ได้เปรียบรูปร่างทีมงานบอกว่าแพ้ยากครับ
เด็กคนนี้จับตาดูไว้ดีๆนะครับ
ถ้าเนื้อตัวดีเมื่อไหร่ใจดีเมื่อไหร่

วางเกมสองยกสามยกเนี่ยผมจะไปเรื่อยๆ

ต่อไปอะไรที่ผมก็ยังบอกไม่ได้

อย่างนี้จะแพ้ไหมเนี่ย ไม่

แต่มันมวยมันไม่แน่แต่ผมมั่นใจครับ

เป็นมวยที่มีเสน่ห์เปิดเกมแรกตลอด
ทั้งชีวิตชนะน็อกมากว่า สามสิบ ไฟต์เช่นตีโต้ตอหมอศรีฟ้าลั่นปอเพชรไข่แก้ว ชนะชัย พีเคแสนชัยมวยไทยยิม
ส่วนเชอรี่ดวงใจพ่อมวยจังหวะฝีมือมีหมัดขวาและแข้งซ้ายเป็นทีเด็ดเคยใช้น็อกคู่ชกมากว่า ยี่สิบ ไฟท์เช่นเพชรหม้อน้ำคอนเฟิร์มเขียวมรกตสจเพียกอุทัยโอรสน้อยเปเล่ลำดวน
มวยคู่นี้ซัดกันแน่แสนธนงชวนทะเลาะส่วนเชอรี่บอกพร้อมแลกเพราะแค้นมากแล้วเจอกันเสาร์นี้ศึกยอดมวยไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนันเอกชุมพรรายงานครับ